มีเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะที่ระนองต้องใช้คำว่าเจ้าหน้าที่ปิดเมืองค่ะ
เพื่อปิดล้อมจับกลุ่มคนร้ายคนร้ายเนี่ยคนเดียวนะ
แต่คนร้ายคนนี้ไล่ชิงทรัพย์ก็คือเอารถทั้งรถจักรยานยนต์ทั้งรถยนต์ของผู้คนเหมือนไปขโมยเขานี่แหละ
คันไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยแล้วคันสุดท้ายเนี่ยเจ้าของรถมาเห็นพยายามที่จะไปห้ามไปขวาง
ปืนยิงใส่เขาเลยจนเขาเสียชีวิตเนี่ยค่ะสุดท้ายก็หนีไปแล้วคิดดูสิจังหวะนะ
คนร้ายเนี่ยพอขโมยรถเสร็จหนีไปคนร้ายไปเจอคู่อริของตัวเองแล้วถูกยิงบาดเจ็บ
อาการของคนร้ายอะเหมือนเมาเหมือนเมาแล้วก็ไปไล่ก่อเหตุขโมยรถจักรยาน
ขโมยรถอย่างนี้ค่ะแต่พอจับได้แล้วเนี่ยตรวจปัสสาวะตำรวจบอกว่า
ไม่มีสารเสพติดนะครับเนี่ยค่ะก็เลยแจ้งข้อหาฆ่าคนตายนะคะ
แล้วก็ชิงทรัพย์นะคะเนี่ยค่ะคนร้ายคนนี้ตำรวจสภ.ละอุ่นสภ.พะโต๊ะ
ร่วมกันจับกลุ่มนายพรชัยไหมคงหรือนายเจอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
คนนี้ก่อเหตุยิงนายจำนงเส้นเซ้งหรือช่างแมวอายุ สี่สิบสอง ปีเสียชีวิตนะคะ
อู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลบางพระเหนืออำเภอละอุ่นจังหวัดระนอง
คือตัวช่างแมวเนี่ยค่ะเขาออกมาเห็นว่าในเจคนร้ายคนนี้กำลังขโมยรถของตัวเอง
ช่างแมวก็มาขวาง นายเจก็เลยยิงใส่จนช่างแมวเสียชีวิตค่ะ
ก่อนที่ในเจจะยิงนะคะก่อเหตุขโมยรถมาแล้วด้วยขโมยรถกระบะจากอู่
ขโมยรถจักรยานยนต์มาแล้วสามคันด้วยค่ะตำรวจก็เลยระดมกำลังปิดเมืองระนองเลยคุณผู้ชม
เพื่อสกัดจับนะคะช่วงเย็นเมื่อวานนี้จนช่วงเช้าวันนี้ตำรวจจับในเจ
คนร้ายที่ก่อเหตุได้ไปจับได้ที่บ้านพักในจังหวัดชุมพรก็นำตัวมาสอบสวนนะคะ
ทีนี้จากการให้การของผู้ต้องหาซึ่งก็คือในเจเนี่ยเขาให้การในพฤติกรรมก่อเหตุเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ
เราทำภาพกราฟิกให้ดูในเจผู้ต้องหาเนี่ยเขาบอกว่าเขาขับรถกระบะตอนเดียวสีบรอนเงิน
จากอำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรมาซ่อมที่อู่ลิ้มเจริญยนต์ในตัวเมืองระนอง
เพราะว่าซ่อมรถที่นี่เป็นประจำพอมาถึงอู่ปรากฏว่าคิวซ่อมเต็ม
เจ้าของอู่บอกว่าเดี๋ยวค่อยมาวันรุ่งขึ้น
แต่ในเจคนร้ายคนนี้กลับเดินไปหยิบกุญแจรถกระบะโตโยต้าไทเกอร์สีบรอนทอง
นี่เป็นคันแรกที่ขโมยนะคะคือรถคันนี้จอดอยู่ในอู่
ขโมยรถที่เขาจอดอยู่ในอู่แล้วก็ขับออกไปเลยอะ
ขับออกไปตามเส้นทางบ้านระวิมุ่งหน้าไปที่ตำบลบางพระเหนืออำเภอละอุ่น
อันนี้คันแรกนะคะ จากนั้นเนี่ยก็เอารถไปจอดทิ้งไว้
โรงจอดรถของชาวบ้านคนหนึ่งอยู่ห่างจากอู่ซ่อมรถไปประมาณสิบห้ากิโลเมตร
แล้วในเจก็เดินวนเวียนวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านนะคะ
อันนี้เป็นคันที่สองที่เขาขโมยนะคันนี้จอดอยู่ข้างทาง
แต่มีกุญแจเสียบเอาไว้ที่รถ ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์คันนี้ออกไป ครับ
จังหวะนั้นเจ้าของรถเป็นชาวพม่ามาเห็นพอดีวิ่งไล่ตามรถตัวเองอะค่ะ
แล้วก็ขอความช่วยเหลือแต่ในเจก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีไปประมาณร้อยเมตร
แล้วก็ถูกกำนันถูกชาวบ้านช่วยกันจับตัวเอาไว้
แต่ว่าระหว่างที่กำนันกับชาวบ้านควบคุมตัวในเจเอาไว้เนี่ยค่ะ
ก็เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปเพื่อรายงานเหตุให้ตำรวจทราบนะ
แต่ในเจหยิบปืนมาเลยเก้ามิลลิเมตรค่ะยิงกำนันไปหนึ่งนัด
แต่กำนันหลบได้ทัน จากนั้นเนี่ยในเจอาศัยช่วงชุลมุนนะคะ ครับ
หนีไปอันนี้คันที่สามแล้วขี่กลับไปที่โรงรถบ้านของชาวบ้าน
จอดกระบะสีทองคันแรกทิ้งเอาไว้อะค่ะแล้วก็หนีต่อ
อันนี้เป็นคันที่สี่นะคะเห็นคันนี้จอดอยู่
หน้าอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ ก็เลยเนี่ยลงไปเห็นกุญแจรถเสียบคาอยู่
ขึ้นไปสตาร์ทเลยค่ะ ขึ้นไปสตาร์ททีนี้เนี่ย
เจ้าของเขาเห็นเจ้าของก็คือช่างแมวอะ
เขาเห็นว่ารถกำลังจะถูกขโมยไปขวางก็เลยมีการต่อสู้กัน
ในเจใช้ปืนยิงไปที่หน้าอกขวานะคะจนช่างแมวล้มลงแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยค่ะ

ถูกเนี่ยเอามาจากเนี่ยกำนันน่ะ
ตำรวจก็ระดมเจ้าหน้าที่ติดตามตัวอย่างที่บอกเนี่ยคนร้ายคนเดียว
ก่อเหตุไล่ไปไล่ไปไล่ไปแบบนี้ค่ะ
แต่คุณผู้ชมเหตุการณ์ไม่จบแค่นี้นะ
ในเจเนี่ยขับรถกระบะของช่างแมวผู้ตายเนี่ยนะ
่งหน้ากลับบ้านที่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพร
แต่เส้นทางที่หลบหนีเนี่ยเป็นป่า
รถขับต่อไม่ได้จอดรถทิ้งไว้แล้วก็เดินเท้าต่อระยะทางเนี่ย
จากจุดที่ทิ้งรถกับบ้านของในเจเนี่ยห่างกันประมาณยี่สิบกิโล
แล้วระหว่างทางดูสิบังเอิญไหมล่ะ
ในเจคนร้ายที่ขโมยรถเนี่ยไปเจอคู่อริ

เนี่ยไล่ยิงจนได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
จากนั้นเขาก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ให้ขับรถพาไปส่งที่บ้านหน่อย
สุดท้ายตำรวจปิดล้อมจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะคะ
จับได้ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

จะนำมาซ่อมที่อู่ในเขตเทศบาลเมืองระนองนะครับ
เมื่อจอดแล้วจะนำมาซ่อมแล้วต้องใช้เวลานาน
ก็ผู้ต้องหาก็ไม่รู้คิดอะไรนะครับ
ก็เลยเอารถของอู่ที่คันอื่นที่มาจอดซ่อมไว้อยู่ขี่หลบหนีมา
ก็ได้จักรยานยนต์มาจากชาวพม่าที่มาตัดยางอยู่ขี่หลบหนีนะครับ
ระหว่างที่ขี่หลบหนีนั้นก็ชาวพม่าก็บอกชาวบ้านให้ช่วยกันสกัดจับ
ก็มีกำนันนะครับก็ขี่กับผู้ใหญ่บ้านก็มาเจอนะครับ
ก็ได้สกัดไว้ ก็ผู้ต้องหารายนี้ก็ใช้อาวุธปืนยิงใส่กำนันนะครับ
มาเอารถยนต์นะครับที่ลักมาจากอู่ขับหนีต่อมาอีก
ก็เลยทิ้งรถคันที่ขี่มา นั่งรถ มิตซูบิชิสี่ประตูสีขาวขับหลบหนีอีก
เจ้าของรถมิซูที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามจะเปิดประตู
จะไปยื้อแย่งไม่ให้ผู้ต้องหานี่ขับรถออกไป
ผู้ต้องหารายนี้ก็ใช้วุฒิปืนนะครับยิงไปหนึ่งนัด
จนกระทั่งเจ้าของรถมิซูบิชิสี่ประตูถึงแก่ชีวิต
ครับระหว่างที่เขาหลบหนีเจ้าที่ตำรวจของเรานะครับเข้าไปในพื้นที่อำเภอพะโต๊ะจังหวัดชุมพรเนี่ยเขาก็ได้มีการยิงต่อสู้กับ ชาวบ้าน
ซึ่งเรายังไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับทำให้เขาเนี่ยได้รับบาดเจ็บ แล้วก็ขออาศัยรถชาวบ้านละแวกนั้นมาที่บ้านหลบหนีมาที่บ้านครับ พอจับตัวในเจได้นะคะคนร้ายคนนี้เนี่ยค่ะเขาก็รับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
แต่ให้การวกวนมากอะค่ะเกี่ยวกับ
พฤติการในการก่อเหตุแล้วก็สาเหตุที่ก่อเหตุ
เขาให้การงงตำรวจบอกวนไปวนมา
อ้างว่าจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ

ทั้งที่ชาวบ้านบอกว่าอาการเหมือนคนเมามากนะ
ตอนที่ก่อเหตุแล้วชาวบ้านกับกำนันช่วยกันล้อมจับ

ส่วนข้อหาอื่นอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ

แต่ว่ามีคนต้องเสียชีวิตไปคนหนึ่ง
ทั้งที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ลงพื้นที่เกิดเหตุไปคุยกับนางนิรัตตะกว้านนะฮะ
ซึ่งเป็นภรรยาของช่างแมวที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
โดยนางนิรัติบอกว่าเมื่อบ่ายสามเมื่อวานนี้
กับช่างแมวเนี่ยกลับมาจากตัวเมืองระนอง
แมวก็เปิดอู่ซ่อมรถจักรยานยนต์ตามปกติ
จู่ก็มีรถกระบะของคนร้ายขับวนไปวนมาอยู่ที่หน้าบ้าน
ตอนนั้นยังไม่มีใครเอกใจอะไร
กระทั่งนายเจขับรถมาจอดที่หน้าอู่
แล้วก็เดินไปเปิดประตูรถกระบะของช่างแมวเลยนะฮะ
ตอนนั้นก็ได้ยินเสียงเพื่อนบ้านตะโกนว่าจะมีคนขโมยรถจะมีคนขโมยรถ
ช่างแมวก็เลยรีบวิ่งไปที่รถนะฮะจะไปสกัดนะครับ
ก็ไม่มีใครคาดคิดว่าผู้ต้องหาจะมีปืน
จังหวะนั้นช่างแมวพยายามจะเปิดประตูรถเพื่อดึงตัวผู้ต้องหาลงมา
แต่ผู้ต้องหากลับใช้ปืนจ่อยิงช่างแมวหนึ่งนัด
กระสุนเข้าหน้าอกฝั่งขวานะฮะทะลุออกหลังเลยนะครับ
ภรรยาบอกว่าช่างแมวนี้ล้มลงนะฮะแล้วคนร้ายก็ขับรถหนีออกไปเลยนะฮะ
โดยภรรยาของช่างแมวยอมรับว่าทำใจไม่ได้และไม่ขออโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหาที่ฆ่าสามีของเธอ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีลงโทษให้หนักที่สุดจะได้ไม่ต้องออกมาทำร้ายใครอีก
ก็ทำงานให้เขาปกติ รถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์แกกลับมาจากตลาดแล้วก็แกก็รีบไม่ได้ดึงกุญแจออกแกรีบมาทำรถให้เขาอะค่ะ
เอาของแล้วก็รีบมาซ่อมรถให้เขาก็มีรถรถกระบะมาจอดข้างหลังรถ
แล้วก็เนี่ยเพื่อนก็บอกว่าพี่แมวมันจะขโมยรถ
ก็ เอาปืนจ่อยิงเลยแล้วก็พี่แมวก็ล้มลง
แล้วก็วิ่งเข้าไปหาพี่แมวนี่ก็วิ่งไปตามคนมาช่วย
มันเหมือนมันคอมันเก่งมันไม่มันไม่หันมามองฝั่งนี้เลย
มันเดินมันมาก้มดูที่ท้ายรถนิดนึงแล้วก็มันก็เปิดประตูขึ้นไปเลย
ตอนแรกก็นึกว่าเขาจะมาขายอะไรก็ดูที่เสื้อเนี้ย
แต่ว่าเออไม่ใช่มันเดินไปที่รถเดินใกล้เข้าไปที่รถ
แล้วก็พอดีเพื่อนก็นั่นแหละเรียกว่าพี่แมวเขาขโมยรถ
แกก็รีบวิ่งไปที่รถเลย อืมเป็นใครก็ทำใจไม่ได้นะ ค่ะ
ส่วนอีกคนนึงนะครับที่ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
นายนุวัฒน์บุญเฉลียวผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านระวิตะบนบางพระเหนืออำเภอละอุ่น
เมื่อวานร่วมกันสกัดจับผู้ต้องหานะครับก็บอกกับเราว่า
ทุกคนก็แปลกใจว่าผู้ต้องหามีจุดประสงค์อะไรในการเข้ามาขโมยรถของชาวบ้าน
เพราะเส้นทางเกิดเหตุไม่ใช่เส้นทางที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดชุมพรเลยด้วยซ้ำนะครับ
ลักษณะของการก่อเหตุผู้ต้องหามีอาการคล้ายกับเมายาเสพติด
ตอนที่ชาวบ้านช่วยกันจับกลุ่มตัวได้ก็ได้สอบถามผู้ต้องหานะ
ผู้ต้องหาบอกแค่ว่าอ่าเป็นคนไทยอืมอ่า
พูดอยู่อย่างนี้นะแล้วก็ไม่ยอมพูดอะไรอีก
จนกระทั่งเห็นว่าในเจผู้ต้องหามีท่าทางพิรุษและคิดว่า
คงจะมีอาวุธอะไรก็เลยขี่รถจักรยานยนต์กลับมาเอาปืนที่บ้าน
พอย้อนกลับไปนายเจก็หนีไปแล้วแต่ก็ยิงปืนสกัดไว้

ทีมข่าวของเราก็ไปที่อู่รถลิ้มเจริญยนต์นะคะ
มีกล้องวงจรปิดอยู่นะคะบันทึกภาพเอาไว้ได้
ตอนที่ในเจเข้าไปขโมยรถนะคะช่วงเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
คือทำท่าว่าจะนำรถมาซ่อม อืม
แต่คิวซ่อมเต็มก็เดินไปเดินมาวนไปวนมาอยู่ในอู่
เหมือนดูอะไรบางอย่าง ผ่านไปสักยี่สิบนาที
ในเจก็เดินเข้าไปหยิบกุญแจรถกระบะของลูกค้า

พนักงานของอู่นี้นะคะนายสันติศรีสมัยบอกว่า

เคยเห็นว่าเอารถมาซ่อมครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้ในเจขับรถเข้ามา
แล้วก็อ้างกับที่อู่ว่าจะเอารถมาตั้งศูนย์ถ่วงล้อ
แต่ตอนนั้นคิวเต็มจริง
ก็เลยบอกในเจว่าให้กลับไปก่อน
แต่ในเจไม่กลับไม่พูดอะไร
เดินวนไปวนมาแล้วก็ไปหยิบกุญแจรถของลูกค้า
ขับรถของลูกค้าออกไปเลยอะค่ะ
เขาขับรถขึ้นมาที่หน้าอู่นี้ครับ
แล้วก็บอกว่าส่งล้อตั้งศูนย์
แล้วผมก็ได้บอกเขาว่าคือ

มันไม่สามารถที่จะตั้งได้ต้องมาใหม่พรุ่งนี้ครับ

แล้วเขาก็มองหน้าแล้วเขาก็ไม่พูดอะไรนะครับ

ก็เลยได้สอบถามช่างไปว่า

แล้วเจ้าตัวไปไหน

ก็เดินปกติเนี่ยครับ
เดินไม่พูดกับใครเดินคุยโทรศัพท์

กุญแจรถของลูกค้าทุกคนในอู่
เขาจะห้อยเอาไว้ที่เสาอยู่ในร้านนะคะ
ทุกคันเลยจะห้อยเรียงเอาไว้
อู่ก็ทำแบบนี้มาตั้งแต่เปิดร้านนะคะ
ไม่เคยเกิดเหตุการณ์คนร้ายมาขโมยรถแบบนี้เลย

ว่าทำไมอยู่ดีในเจมาก่อเหตุนี้

กุญแจรถลูกค้าแล้วก็ขับออกไป
แล้วก็เลือกรถคันที่ยังซ่อมไม่เสร็จด้วยซ้ำ

หนึ่งข้อหาแน่ก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนานะคะ
ส่วนข้อหาอื่นอยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม
มันก็ทำให้เราคิดได้เหมือนกันนะว่า